มาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ที่สามีไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบอกว่า

หายตัวไปตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์แล้ว
แต่พอตำรวจจะเรียกตัวสามีคนนี้มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
หายตัวไปครับหายไปไหนก็ไม่รู้
ทางญาติของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็เลยไปตามหาที่บ้านปรากฏว่าเอ๊ะข้างบ้านมีเนินทรายแปลก
ปกติไม่มีครับเลยให้เจ้าหน้าที่ของมัศยิตมาขุดดูเขาเป็นอิสลามนะคะ
มาขุดดูปรากฏว่าเจอมือผู้หญิงโผล่ขึ้นมาขุดไปขุดมาอ้าว
ศพของผู้หญิงคนนี้ถูกฝังอยู่อะค่ะแล้วก็สภาพน่าจะถูกยิงด้วยนะคะ
ทีนี้ตัวสามีก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเพราะว่าหายไปไหนก็ไม่รู้
เหตุการณ์นี้เป็นพื้นที่ของตำรวจสนทุ่งครุนะคะศพของผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางอิสดา
อุตสาเพียรอายุสามสิบห้าปี อยู่ในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งอะค่ะ
ซอยประชาอุทิศแปดสิบหกเขตทุ่งครุสภาพศพคือนอนคว่ำหน้ามีบาดแผลคล้ายถูกยิงที่ศีรษะด้านหลัง
กระสุนปืนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นปืนชนิดไหนขนาดไหนอะนะคะครับ
แล้วก็ที่บริเวณแผ่นหลังเหนือสะโพกมีแผลถูกแทงด้วยค่ะตอนที่พบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองสัปดาห์
ศพเริ่มเน่าแล้ว วันนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจรีสำริดคงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะผบตรบอกว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วเจ็ดปาก
รายละเอียดของสำนวนยังไม่สามารถเปิดเผยได้แต่เชื่อว่าการก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
มันทำคนเดียวไม่ได้อะค่ะ เนื่องจากว่ามีการขนดินมาถมในบ้านด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วตัวผู้ต้องสงสัยก็คือตัวสามีเนี่ย
หลบหนีออกไปนอกกรุงเทพแล้วด้วยนะคะ

เชื่อว่าคดีนี้นะฮะว่าไม่สามารถทำได้คนเดียวหรอก น่าเชื่อ
อืมก็อย่างที่บอกนะคะว่าคดีนี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรก
ก็คือสามีของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าไปแจ้งความว่าภรรยาหายไปตั้งแต่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ตำรวจเชิญตัวสามีมาพูดคุย
เขาก็ให้ข้อมูลเป็นอย่างดีในครั้งแรกไม่มีพิรุธอะไร
ก็ไม่ได้ควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็พอจะเรียกตัวมาอีกทีอ้าว
ตามตัวไม่ได้ ทีนี้พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็เจอกองดินอย่างที่บอกอะค่ะ
อยู่ข้างบ้านเลยนะคะพอขุดก็เจอศพของผู้ตาย
ติดต่อไปยังสามีผู้ตายอีกครั้งติดต่อไม่ได้อีกนะคะ
ทีนี้ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับแรกแต่ว่าคนข้างบ้านบอกว่า
สี่กุมภาพันธ์เห็นเหมือนรถขนทรายอะขนดินขนทรายอะ
มาตรงเนี้ยสองรอบครับนะคะทีนี้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านจากญาติเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าสามีกับผู้ตายเนี่ยเคยอยู่ด้วยกัน
แล้วก็แยกทางกันไปแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกัน
กลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งแต่ก็เกิดปัญหามีปากเสียงทะเลาะกันอีก
แล้วก็เลยมาเกิดเหตุนี้นะคะ